เป็นไงบ้าง

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

บอกเลยว่าไม่ว่าช่วงไหนเนี่ยมันก็แซ่บเหลือเกินนะ

ประเด็นแรกถึงประเด็นสุดท้ายเลย
อะเกี่ยวกับความรักแล้วคุณแม่
เรื่องความรักนี่นะคะต้องบอกมีสมหวังมีผิดหวังมีอะไรทุกอย่างรวมหลาย
รถแม่เป็นธรรมดามากเลยนะ
บางคนก็บอกเป็นคู่กันเป็นคู่รักเป็นคู่เสริมกัน
บางคนก็เป็นคู่เกลียดกันมาก่อน
เพราะฉะนั้นเข้าประเด็นคุณแม่เลยค่ะ

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนช่วงนี้มีเกณฑ์เกลียดแบบไหนได้แบบนั้น
อันนี้ที่ถามไว้เผื่อว่าจะได้ไม่รีบคบไม่ผีผลามไง
งั้นเดี๋ยวคบกันไปแป๊บหนึ่งเลิกกันแล้ว
เกลียดแบบไหนได้แบบนั้น
อันนี้บอกเลยแถมแถมด้วยนะ อยู่กันยืดด้วยอะ
อันนี้เลิศนะอันแรกก่อนเลย
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ผู้เกิดเดือนกรกฎาเกลียดแบบไหนได้แบบนั้น
เพราะว่าคนเดือนกรกฎานี้เขาเป็นคนรักครอบครัว รักเดียวใจเดียว ค่ะ
รักบ้านจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตาม
แต่ว่าปัญหาก็คือเขาสมมุติเขาเกลียดคนเจ้าชู้
เออก็ได้คนเจ้าชู้เกลียดคนแบบไม่ทำกันไม่ทำงานบ้านเลย
ไม่ซักผ้าก็ไม่เป็นก็ได้คนแบบนั้น
แต่ด้วยความทำไมรู้ไหมเขาเป็นคนน่ารักไง
เกลียดแล้วแต่ว่าใจก็เกลียดใจก็รักอะ
ก็สุดท้ายแล้วก็ตัวเองทำเองหมด
คือรักเขาแต่ไม่ชอบในสิ่งที่เขาเป็นบางอย่าง
ถูกต้องคือเกลียดในนิสัยบางเรื่อง
แต่ว่ารักในความรักหลักหัวใจเนี่ยรักกัน

เพราะฉะนั้นจะได้มาแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสมหวังนะ
ต่อไปอันนี้เก๋มาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม
พระลักษณ์ถือสอนคือผู้ที่เกิดเดือนตุลาคม

เขาจะได้แฟนที่อาจจะแบบว่าไม่ใช่สเปคเลย
ไม่ชอบคนผอมก็ได้คนผอมไม่ชอบคนอ้วนก็ได้คนอ้วน
อะไรอย่างนี้ไม่ชอบคนอึมก็ได้คนอึม
ไม่ชอบคนผิวค้ำก็ได้คนผิวค้ำไม่ชอบคนผิวขาวก็ได้คนผิวขาว

มีโอกาสก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ผู้ที่เกิดเดือนตุลาดูดีนะจ๊ะได้พระลักษณ์ถือสอน
แสดงว่าเอาได้ของดีมาไว้ในมือจ้า
แม่ผมไม่ชอบหรอกคนนี้
นิสัยไม่ดีเลยขี้บ่นเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์

เนี่ยก็ดันไปชอบเข้าไป

พระลักษณ์ถือสองกลายเป็นได้ของดี
ได้ของดีเอออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายที่กลายเป็นดี
จริงสองเดือนนี้ก็ไม่แย่นะ

คือเกลียดนิสัยยังไงก็ได้ไอ้นิสัยแบบนั้นมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราอยากจะไปขอพร
อยากให้อาจารย์แนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สักห้าที่นะคะ
ต้องไปเลยพระตีบุรติ
โดยเฉพาะผู้เกิดเดือนกรกฎาคม
มหาตีมุรตินะมาฮา
ขอมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่องค์พระติมุติประธานความรัก

หัวห้า เออภาษาได้นะ
ได้ไหมคะสำเนียง ว่าฮะเซียนก็แปลว่า

อยู่ที่วัดทิพยวาลีหรือวัดกำโหลยี่
กำโลยี่นี่อยู่ที่ตรงบ้านหม้อ

ใครที่ยังไม่มีคู่ให้เทพอุ้มสมความรักเข้ามาหาเรา

เทพหยุดโหลหรือเยโล

เทพองค์นี้ก็คือเทพบุภเพสันนิวาส
เขาเป็นชายหนุ่มที่หล่อมาก

แต่งงานกันเสร็จแฟนเขา

ไปเกิดเป็นพระจันทร์

เขาก็มองเห็นคนรักเขาทุกวัน
เขาเลยบำเพ็ญเพียรตะบะ
สุดท้ายเง็กเซียนห้องเต้เห็นใจ
ยกตัวเขาขึ้นไปอยู่กับพระจันทร์คนรัก
อย่างมีความสุขและเขาก็ได้อยู่กับคนรักตลอดนิรันกา

แต่คนจีนเห็นเป็นพูดเท่าจันทรา
หรือว่าเทพหยุดโหลนั่นเอง

อีกที่หนึ่งที่ต่อไปที่เราไปแล้วจะมีความสุขประสบผล

พ่อเซียมซือ หรือเซียนเซียนเขา
ว่าหัวทอสเซียนซือนี่เป็นเซียนที่ทำให้อายุยืนรักกันยืนยาว
สำหรับคนมีคู่แล้วคู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่แข็งแรง
หรือว่ามีปัญหาหรือเรากลัวคู่จะตายจากเราไป
ยาว อยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้หัวท้อเซียนซือนี่อยู่ที่วัดจีนทั่วไป

ที่นี้ง่ายที่สุดเราไม่ได้ต้องไปไหว้เทพองค์ไหน
น้ำโพเหรอ ไกลนะ แม่ไปหรอก

อันนั้นมันสีเลยนะปิงวังยมนาถเลยนะแม่ต้องไปที่นี่แม่แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำลพบุรีอยู่หน้าวัด พนัญเชิง
อาจารย์อาจารย์เขาเพิ่งไปกันมานะ นี่แหละ เอาไปให้อาหารปลาข้างหน้าวัด แม่ได้เหรอ
แม่น้ำสามประสบสวยต่อไปอีกที่หนึ่งที่สมุทรสงคราม อุ้ยไปบ่อย
วัด วัดเพชรสมุทรวรวิหารหลวงพ่อบ้านแหลมทุกคนชอบไปไหว้หลวงพ่อ
แต่ไม่มีใครเดินไปตรงข้างหลังที่จอดรถหลังเดินไปหน่อยตรงริมน้ำ
เขาจะมีท่าน้ำอยู่เราก็ไปยืนอยู่ริมน้ำข้างบนไม่ต้องลงไปตรงแพร่นะจ๊ะ
แล้วก็ยืนสูดหายใจสบายเหลี่ยงเลี้ยงสายน้ำสามประสบพบเจอ
ยิ่งถ้าไปในช่วงกลางวันก็ได้ขึ้นสิบห้าค่ำหรือขึ้นหนึ่งค่ำ

ก็จะพบเจอความรักที่ดี

รับรองความรักดียั่งยืน
ชอบกันทั้งหมดเลยนะคะกับประเด็นแซ่บแบบนี้
ถ้าเกิดชอบคุณผู้ชมชอบเหมือนอย่างน้องนะคะเข้าไปกดไลค์ได้เลย
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่
นี่วันนี้นะคะเราไม่ได้แค่มีประเด็นแซ่บเท่านั้นนะ
นี่มาให้คุณผู้ชมด้วย
นี่จะใช้เป็นของแทนใจหรือของประดับตกแต่งบ้านก็ได้
อันนี้ มีม้าม้ามีอาน ม้ามีอาน
มาถึงทุกสิ่งสำเร็จแม่กาวเส่งกง

การงานได้ตั้งในห้องนอนก็ทิศตะวันตกเชียงเหนือ

คู่กับดอกไม้แดง ตกเฉียงเหนือตก เออคึกคักคึกคัก เดี๋ยว ได้เลยเอากลับบ้าน

โอเคแล้ววันนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มาก

เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะกับรายการ
ศ เดือนเมษายนเดือนเม อุ้ยรอ

นึงเก๋มากสิงหาคม

เฮ้ยเดี๋ยวฟังฟัง

อาจารย์บอกแล้วว่าอย่าไปเดินเรา
อะไรมันจะสมพงษ์กันขนาดนั้นล่ะ